กรณีที่นักเรียนชายชั้นม๓
กำลังขับมอเตอร์ไซค์จะเอาดอกไม้ไปให้คนรัก
แต่ว่าขับไปชนท้ายรถบรรทุก

ปรากฏว่าก็มีรถกระบะตำรวจอีกคันนึงเนี่ย
มาชนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ไปดูเหตุการณ์แล้วก็เรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
ชัดเลยอะ เห็นจังหวะการชนเลยนะครับ ค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของนายสุภโชธ

บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ขณะที่อยู่บนท้องถนนนี่แหละ
มีวัยรุ่นคนหนึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วนะ
ไปตามถนนสายพยักษภูมิพิสัยเกษตรวิสัย
ช่วงลงสะพานข้ามสี่แยกบ้านอีเม้งตำบลราชพัฒนา
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เนี่ยค่ะขับมาแล้วก็พุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อไปเต็มเนี่ยค่ะ

แล้วก็เลยทำให้เด็กชายนายคนนี้
คือนายจิราธิวัฒน์คงธนงอายุสิบห้าปี
นักเรียนชั้นมสามเสียชีวิตทันที
แต่ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบอุบัติเหตุ

ใช่ค่ะก็คือตำรวจโรงพักราชเจริญนะคะ
ก็คือดาบตำรวจบุญถมหานศรีภูมิ

คือตำรวจโรงพักราชเจริญมาตรวจที่เกิดเหตุ
ก็กำลังตรวจดูเหตุการณ์อยู่นะคะ
จู่ก็มีตำรวจขับรถกระบะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ขับรถกลับมาจากงานศพของญาติ
ขับมาพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็พุ่งชนท้ายรถตาโล่ของพนักงานสอบสวนคนนี้
ทำให้พังยับเป็นเหตุให้ดาบตำรวจบุญถม
ซึ่งมาตรวจที่เกิดเหตุของเหตุการณ์เด็กชาย

ท้ายที่สุดดาบตำรวจบุญถมก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

พ่อแม่และญาติของนายจิราธิวัฒน์ก็นิมนต์พระ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้กลับบ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องล่ะค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่บอกว่าครอบครัวมีลูกชายเพียงคนเดียว
พ่อบอกว่าลูกชายเรียนอยู่ชั้นมสามที่โรงเรียนในหมู่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุลูกชายก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
จะเอาดอกกุหลาบไปมอบให้กับคนรักเนื่องในวันวาเลนไทย
หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่ประมาณสักหกกิโลเมตร
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุนี้นะคะ
ส่วนกรณีการเสียชีวิตของดาบตำรวจบุญถม
ก็จัดงานงานศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะคะ
ก็คืออยู่ที่หมู่สิบหกตำบลสะบัวอำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
ภรรยาและลูกเนี่ยก็ทำพิธีชาปนกิจทำพิธีตั้งบำเพ็ญกุศลให้แบบนี้
ญาติเองก็บอกว่าเสียดายและเสียใจนะคะ
เพราะว่าดาบบุญถมเป็นคนดีช่วยเหลือพี่น้องมาตลอด
แล้วก็ยังเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย

เมื่อบ่ายวานนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบสภาพรถยนต์
และรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีที่จอดอยู่ภายในโรงพักราชเจริญ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดกับคู่กรณีนะคะ
เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการสอบพยานเพิ่มเติม
ก่อนที่จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ